ครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย
กระแสของไอ้ไข่เนี่ยโด่งดังมากแล้วประชาชนจำนวนมากก็เคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก
บางคนก็ไปขอโชคขอลาบแล้วเขาก็ได้ก็ปากต่อปากกันไป
แล้วก็วัดต่างที่ไม่ใช่วัดเจดีนเนี่ยก็มีการอัญเชิญไป
ก็ไปตั้งอยู่ที่วัดมีการสร้างขึ้นมาเป็นรูปปั้นจำลองของไอ้ไข่มากมาย
แล้วมันก็มีล่าสุดเนี่ยเป็นดราม่าตามมาเนื่องจากว่า
มันมีภาพของคุณบินกับคุณไทยเขาเดินทางไปวัดเจดีครับ
แล้วก็มีการไลฟ์พูดถึงเรื่องของการที่จะมาบูชามาเชิญไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ย
ไปอยู่ที่วัดดอนใหญ่อยู่ที่ปฐุมนะฮะ
แล้วจริงแล้วมันมีข้อห้ามของวัดอยู่แล้วว่า
ห้ามนำวัตถุอื่นใดจากภายนอกเข้าไปภายในวัด
หรือว่าไปหาประโยชน์อื่นแอบแฝงภายในวัดเจดีนะฮะ
แต่คุณบินเขาย้ำว่าสิ่งที่เขาถือที่เขาจะนำไปมันคือไอ้ไข่จากวัดเจดี
ก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าคุณบินทำผิดกฎข้อห้ามหรือเปล่า
คนงานพนักงานในวัดถูกสั่งพักงานไปสิบหกคน
ดราม่าตามมาต้องไปถามทั้งเจ้าอาวาสวัดเจดีทั้งเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันยังไงกันแน่
เราเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าหลังจากที่คุณบินนะคุณเอกพันธ์นะเดินทางไปวัดเจดีในวันที่สิบสามที่ผ่านมานะฮะ
เป็นเรื่องดราม่าที่เราเห็นในภาพเนี่ยคือการไลฟ์ของเขาออกมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตนเนี่ยนะฮะกับคุณบินน่ะคือคุณไทยเล่านะฮะ
คุณไทยกับคุณบินเนี่ยเข้าไปถึงวัดสักประมาณบ่ายโมงตั้งใจจะไปนำรูปปั้นไอ้ไข่บูชาจากวัดเจดีย์นี่แหละ
แล้วก็จะเอาไปอยู่วัดดอนใหญ่ที่ปทุมเพราะเป็นวัดที่ยากจนเขาว่าอย่างนั้น ยืนยันว่าที่เขาถือที่เขาเอาไปเนี่ยเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์แน่นอน
แล้วก็จะมาขออนุญาตเอาไปตั้งไว้วัดดอนใหญ่ที่ปทุมเพื่อให้คนเนี่ยไปกราบไหว้ต่อที่วัดดอนใหญ่ได้กราบไหว้บูชาแล้วก็ที่รออยู่ในภาพนั้นเนี่ยรอเจอกับเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในห้องเนี้ย นะระหว่างรอหลังจากนั้นเนี่ยรอถึงสี่โมงเย็นก็ยังไม่ได้พบเจ้าอาวาสวัดเจดีย์นะบางคนก็บอกว่าท่านติดกิจนิมนต์อยู่บางคนก็เดินมาบอกว่าท่านมาให้เขา

ใจไม่ช่วยเหลือวัดที่มันอยู่ห่างไกลบ้างวัดที่เขายากจนบ้างไม่ควรจะมากีดกันเพราะเรื่องของศรัทธาเนี่ย คนมีศรัทธาเยอะมากต่อไอ้ไข่หรือว่าตะไคร่นี่แหละนะฮะเอาไปฟังเสียงคุณเอกพันธ์ชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ คือท่านไม่เห็นใจวัดวัดเล็กๆหรือว่าไม่เห็นใจวัดที่เขา ยากจนอะ อุตส่าห์เสียสตังค์เสียนู่นเสียนี่มา เพื่อที่จะมาขอพบขอเจอเขาเอาไปสร้าง

ที่ความชั่วร้ายต่างมันก็จะกลับไปคืนสู่ตัวเขาเอง
คือต้องบอกว่าคุณไทยคุณบินเนี่ยที่เขาไปวัดเจดีเพราะว่าได้รับการร้องขอจากเจ้าวาดวัดดอนใหญ่บอกว่าช่วยกัน หาเงินสร้างโบสถ์หน่อย
เพราะว่าวัดดอนใหญ่วัดที่ไม่ค่อยมีเงินนะคุณไทยคุณบินก็เจตนาดีก็รับตบปากรับคำกันไปก็เลยเดี๋ยวจะจะไปนิมนต์อัญเชิญทางด้านของไอ้ไข่มาจากวัดเจดีย์แล้วกันเนาะเอาไว้ที่วัดดอนใหญ่คนจะได้ทำบุญเยอะจะได้มีเงินช่วยกันสร้างบงสร้างโบสถ์กันไป
คือตอนนี้โบสถ์ที่วัดดอนใหญ่เนี่ยนะคะสร้างไปแล้วส่วนหนึ่ง

ใช่ค่ะแล้วว่าติดหนี้เนี่ยอยู่สี่ถึงห้าล้าน
เออนะฮะก็เลยเป็นเจตนาที่ดีที่จะทำกุศลให้กับวัดดอนใหญ่แหละนะฮะทีนี้ เราไปถามทางด้านของท่านอาจารย์แว่นหน่อยนะฮะ
พระครูพุทธเจติยาพิรมนะฮะเจ้าอาวาสวัดเจดีไอ้ไข่
เขายังบอกว่ากรณีของคุณบินกับคุณไทยเนี่ยนะที่ไปไลฟ์ที่วัดเจดีเนี่ยนะ
แล้วก็ไปพูดในไลฟ์ว่าเนี่ยจะไปอันเชิญไอ้ไข่ไปด้วยนะที่เขาบอกว่าเป็นการอัญเชิญเนี่ย
อันนี้เจ้าอาวาสพูดนะจริงไม่ใช่การอัญเชิญแต่เป็นการโปรโมท
ท่านอาจารย์แว่นบอกว่าทางวัดได้มีการจดลิขสิทธิ์ทุกอย่างแล้วตั้งแต่
รูปปั้นไอ้ไข่หนังสือประวัติความเป็นมานะจดหมดวัตถุมงคลก็จดด้วย
ซึ่งงานที่วัดสร้างสรรค์ขึ้นมาถือเป็นลิขสิทธิ์ของวัดอยู่แล้ว
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคนนครศรีเนี่ย
ช่วยกันรักษาปกป้องไอ้ไข่ให้ยืนยงคู่กับจังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่าให้เหมือนยุคจตุคามรามเทพต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างทำขึ้นมา
สุดท้ายมันก็จบเร็วมันก็ไปเร็วนะฮะ
ท่านบอกว่าอัตมาเนี่ยไม่อยากให้ไอ้ไข่เป็นอย่างนั้น
อยากให้ช่วยกันรักษาเอาไว้ที่นครศรีมากกว่า
ไปฟังเสียงท่านพระอาจารย์แว่นครับ วัดเจดีย์ก็ต้องยอมรับว่าที่อยู่ได้ก็เพราะว่า ญาติโยมเขามาไหว้แล้วก็เกิดผลดีต่อวัดวาเรา นี่ เราช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ ไม่ถึงกับว่า ให้ญาติโยมต้องไป คิดอะไรมากแต่ว่าให้เหมือนกับว่าตอน
คือท่านก็พูดด้วยความที่เป็นห่วง
อยากจะให้ไอ้ไข่อยู่คู่กันกับประเทศ
ที่ ไม่ได้มีอะไรมาทำลายให้มันเลือนหายไปเหมือนยุคจตุคามที่โอ้
มาโครมเดียวทุกคนแข่งกันสร้างแข่งกันทำแล้วสุดท้ายมันก็หายไปเลย
อะไรแบบนี้วัตถุมงคลเกี่ยวกับจตุคามบางทีต้องเอาไปทิ้ง
เพราะมันไม่มีค่าแล้วไงท่านไม่อยากให้ไอ้ไข่เป็นแบบนั้น
อืมอ้าวจากเรื่องในวัดมาถึงเรื่องนอกวัดก่อนหน้านี้นะคะ
พระพยอมก็เคยแสดงความคิดเห็นนะคะเตือนสติเตือนใจชาวพุทธไปแล้วรอบนึงแหละ
เกี่ยวกับเรื่องของความศรัทธากระแสศรัทธาไอ้ไข่เนี่ยนะคะ
ท่านพูดอีกสักรอบแล้วกันนะคะท่านบอกว่าเรื่องนี้
พอมันเกิดดราม่าขึ้นมาท่านบอกว่าถ้าไม่มีผลประโยชน์
มันก็จะไม่มีความขัดแย้งที่จริงคนเราก็ควรต้องเคารพสิทธิ์กัน
เขาเกิดที่ไหนหมายถึงไอ้ไข่ตาไข่เนี่ยนะคะ
เขาเกิดที่ไหนบ้านไหนเมืองไหนควรให้ผลประโยชน์ของบ้านเมืองนั้น
ไม่ควรจะไปลอกเลียนแบบเขาอยากฝากเตือนชาวพุทธว่าอย่าหลงลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา
อย่าปล่อยให้ศรัทธาสั่นคลอนน่าสงสารไอ้ไข่ท่านบอกแบบนี้
วันมีแต่คนมาขอขนาดพ่อแม่ลูกมาขอยังเบื่อเลย
นี่ใครก็ไม่รู้มาขอกันทั้งวัน เบื่อแย่เลยไอ้ไข่เนี่ยเอาฟังเสียงหลวงพ่อ
แต่ว่าที่จริงนะคนเราก็ควรเคารพสิทธิของเขาเกิดที่ไหน เมืองไหนบ้านไหน
ก็ควรให้เป็นผลประโยชน์ของบ้านนั้นเมืองนั้นก็ไป จงมีศรัทธากับหลักธรรมคำสอน
ที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นลาภมีอยู่ ขยันหารักษาดี คบมิตรที่ชี้ขุมทรัพย์
และใช้จ่ายไม่เกินรายได้ ลาภตัวนี้มันจะเกิดโดยอัตโนมัติทุกวัน
แต่ถ้าไม่ขยันหาเงินหาทองจะมากินแต่ไปขยันหาไข่
แล้วทุกคนไปหาไข่หมด สงสารไอ้ไข่มั่งเหรอ
พระพยอมท่านก็พูดมีเหตุผลนะ ตอนนี้ขอทั้งประเทศแล้ว
สงสารไอ้ไข่มาก นะสุดท้ายท่านก็เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแหละ สงสารไอ้ไข่
เรื่องของการยึดมั่นคำสอนแล้วก็ทำมาหากินไปอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่พระอาจารย์แว่นท่านได้บอกว่าท่านจดลิขสิทธิ์หมดแล้วนะ
เรื่องของรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยล่าสุดวัดบวกครกเหนือ
ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ ตอนแรกมีการอัญเชิญไอ้ไข่มาประทับไว้
ชาวบ้านกลับไห้บูชาขอโชคลาภกันแต่หลังจากพระอาจารย์แว่นได้บอกว่ามีการจดลิขสิทธิ์
นะฮะ ไม่ได้มีวัดสาขาไม่สามารถนำไอ้ไข่ไปให้เช่าบูชาหรือสักการะได้
วัดเหนือครก วัดบวกครกเหนือตัดสินใจให้พระลูกวัดนำรูปปั้นไอ้ไข่
เอาออกไปเก็บรักษาที่อื่นก่อน ชาวบ้านหลายคนไปต้องเมื่อวานเนี่ยไปหลายคนไปจะตั้งใจจะไปกราบไหว้
ไม่มีแล้วอะคนก็ตกใจอ้าวรูปปั้นไอ้ไข่หายไปไหน
ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วต้องชี้แจงว่าท่านบอกว่าไม่อยากให้มันมีดราม่า
เพราะว่าก็ท่านอาจารย์แว่นได้บอกแล้วว่ามีการจดลิขสิท
ก็เลยเอารูปปั้นของไอ้ไข่ไปไว้ที่อื่นก่อนนะฮะไปถึงก็อาจจะไม่ได้พบเจอแล้ว
แต่วัดอื่นยังไม่ทราบว่าทำแบบนี้หรือเปล่า นะครับ นั่น สิอ่า
พอพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์แล้ววัดอื่นจะทำยังไง นั่นน่ะสิฮะ